คุณผู้ชมส่วนเรื่องนี้เราตามความคืบหน้าให้นะคะที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ
พ่อแท้ล่วงละเมิดทางเพศลูกสาวของตัวเองถึงสองคน
สิบสามขวบคนนึงสิบขวบคนนึงคือทำทีไปรับลูกสาวจากบ้านยาย
ยายเลี้ยงอยู่นะคะบอกว่าคิดถึงอยากจะทำหน้าที่ของพ่อบ้าง
อยากจะพาลูกไปเที่ยวยายก็ให้ไปเพราะพ่อแท้นี่สุดท้ายพอพาไป
ล่วงละเมิดทางเพศ ลูกๆต้องวิ่งกลับมาฟ้องยายจนนำมาซึ่งการแจ้งความดำเนินคดีนะคะ
คือเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไปจับตัวได้คือถูกชาวบ้านเขาช่วยกันจับแล้วก่อนหน้านี้
สะบักสบอมสะบักสะบอมแล้วนี่คือสภาพสะบักสะบอมแล้ว
ได้รับแจ้งจากชาวบ้านนะคะว่าชาวบ้านช่วยกันจับตัวผู้ชายคนนึง
ผู้ชายคนนี้เป็นผู้ต้องสงสัยก่อเหตุอนาจารย์ล่วงละเมิดทางเพศลูกสาวแท้ของตัวเอง
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอเมืองนนทบุรีค่ะ
ตำรวจก็ไปไปควบคุมตัวนายเอกชัยนามสมมุตินะคะอายุ๓๐
ชาวบ้านช่วยกันจับเอาไว้ก่อนก็สะบักสะบอมไปแล้วอะ
ชาวบ้านบอกว่านายเอกชัยคนนี้ล่อลวงลูกสาวอายุสิบสามและอายุสิบปี
ลูกสาวแท้นะคะล่อลวงลูกสาวสองคนไปล่วงละเมิดทางเพศ
เด็กหนีกลับมาเด็กหนีกลับมาบอกยายก็เลยช่วยกันจับตัวและช่วยกันแจ้งตำรวจ
เราตามความคืบหน้าให้ล่าสุดวันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปเลย
ไปคุยกับคุณยายของเด็กคุณยายของเด็กเป็นคนแจ้งความ
คุณยายเปิดใจกับทีมข่าวของเราแบบนี้ค่ะว่า
จริงแล้วยายไม่ได้อยากให้เป็นข่าวใหญ่โตอะไรขนาดนี้นะ
แต่ยายทนไม่ได้จริงที่หลานสาวที่ยายเลี้ยงมาเหมือนลูกในไส้
มาถูกพ่อแท้แท้ข่มเหงแบบนี้ครั้งแรกที่หลานมาบอก
ยายบอกว่าโอ้โห ใจสลายปวดร้าวไปทั้งหัวใจ
ไม่คิดจริงจริงว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้และมันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ครั้งเดียว
เพราะก่อนหน้านี้ นายเอกชัยเคยทำกับลูกสาวในไส้มาแล้วตั้งหลายรอบ
ทุกครั้งก็จะบังคับลูกบอกลูกว่าอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกยายนะ
ไม่อย่างนั้นพ่อจะถูกตำรวจจับแล้วเดี๋ยวลูกจะไม่มีคนพาไปเที่ยวนะ
หลอกลูกแบบนี้ค่ะเดี๋ยวลูกไม่มีคนพาไปเที่ยวเดี๋ยวลูกไม่มีคนซื้อขนมให้นะ

คนอันนี้เด็กคนนี้สองคนนี้เลี้ยงมานานแล้วสิบสามคนสิบขวบคนนึงเลี้ยงมานานมากแล้ว
นี่อยู่ก็เดี๋ยวมารับพ่อกับแม่แยกกันแม่ก็ไปมีผัวใหม่แต่ไม่มีลูกใหม่
แต่ตัวเขาไปมีเมียใหม่มีลูกใหม่อีกหนึ่งคนอายุหกขวบ
นานนานเขาก็จะมารับเอาลูกไปทีว่าแม่ผมจะมารับ
วันเด็กผมก็จะมารับเอาไปเที่ยววันเด็กเอาไป
อันนี้ระหว่างที่ไปเราไม่รู้เรามันเกิดเหตุการณ์อะไร
เพราะเราไม่คิดอะไรทั้งนั้นก็อยู่มา
มันก็มารับกันอยู่เรื่อยทีเดือนมาสองครั้งสามครั้งแล้ว

ในวันอาทิตย์ประมาณสักสี่ห้าโมงเย็นนะคะ
ลูกสาวคนโตมาถึงปุ๊บก็กระซิบที่ข้างหูว่า

เอาเล่ามาเลยลูกมีเรื่องอะไรเล่ามาเลย

พ่อหนูอ้าว
แล้วพอดีคนน้องมานั่งอยู่ข้างนี้
โดนเหมือนกันเหรอหนูว่าโดนพ่อทำมาหลายครั้งแล้ว
อันนี้เราก็ตกใจเราก็ถามเอ้าทำไมล่ะ
เล่าแม่ฟังพ่อเข้าหนูเข้าในห้องน้ำจับมือหนูบีบ

เขาจะเอามาจับกูมึงอย่าไปบอก

ว่าถ้าเกิดมาบอกมาเขาจะเอาตำรวจมาจับพ่อกู

ไม่มีเงินซื้อนาฬิกาไม่มีเงินซื้อเคฟซีให้กิน

หรือว่าเขาจะตีมึงให้ตายหาเลยอย่างนั้นอย่างนี้

หัวใจมันสลายพอได้ยินมันสลาย

มันก็จับไม่ได้ทำไม่ได้ทำ

เดี๋ยวบอกเขาไปตรวจดูว่ามันเป็นยังไง
แต่ถ้าเองทำมาเองก็ไปติดคุกตามที่เองทำนะ

ก็คือลูกสาวอายุสิบสามเนี่ยฟ้องยายก่อน

ทีนี้น้องสาวที่อายุสิบขวบ

พอเห็นพี่สาวกล้าบอกยายน้องสาวก็เลยพูดขึ้นมาไง
ว่าหนูก็โดนเหมือนกันค่ะยาย
คือน้องพูดกับพี่ว่าอ้าวพี่ก็โดนเหมือนกันเหรอ
ต่างคนคือต่างไม่รู้ว่าโดนทั้งคู่ไง

ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับเพื่อนบ้านนะคะ
เพื่อนบ้านของนายเอกชัยพ่อนะที่เกาะเหตุเนี่ยนะ

รู้จักกับนายเอกชัยมาหลายปีแต่ไม่สนิทนะคะ
นายเอกชัยไม่ได้ทำงานเป็นหลักเป็นแหล่ง

ที่ผ่านมาก็ไม่เคยเห็นว่ามีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งอะไรกับใคร

เพื่อนบ้านบอกว่าไม่คาดคิดแล้วก็ไม่เชื่อนะ
นายเอกชัยจะล่วงละเมิดทางเพศลูกสาวในไส้ของตัวเองได้
ยังไม่เชื่อข้อมูลทั้งหมดต้องรอผลการตรวจร่างกายของเด็กก่อน
ถ้านายเอกชัยล่วงละเมิดทางเพศลูกสาวแท้ของตัวเองจริง
ก็อาจจะเป็นเพราะขาดสติ
เพราะวันที่ชาวบ้านช่วยกันจับตัวในเอกชัยแล้วก็รอตำรวจไปจับ
นายเอกชัยมีอาการคล้ายคนเมายา
ตัวเพื่อนบ้านก็ถามนะว่าทำแบบนั้นกับลูกจริงไหม
นายเอกชัยก็ปฏิเสธตลอดว่าไม่ได้ทำไม่ได้ทำ

คือเหมือนแบบไม่ใช่คนปกติทั่วไปเหมือนเมาอะค่ะ
ก็ตอนแรกที่คุยเขาก็เป็นคนนิสัยดีนะ
คือช่วยทำงานช่วยเหลืออะไรบ้านเขา
ก็ไม่คิดว่าเขาจะทำแบบนี้

ตอนที่เกิดเรื่องเราก็ยังไม่คิดว่าเขาจะทำ
มันอาจจะเป็นไปไม่ได้ก็ยังคิดแบบนี้
คืออาการเขาออกเลยเรารู้เลยว่าเขาเสพยามา
ค่ะ ลักษณะการเป็นยังไงที่เราเห็นอยู่ ก็
เขานั่งพูดเหมือนพูดไม่รู้เรื่อง

พอเราถามอะไรไปเราถามว่าทำจริงไหม
เขาก็บอกว่าผมไม่ได้ทำ
ลูกผมผมจะทำได้ยังไงเขาพูดแบบนี้
นายเอกชัยผู้ต้องหาก็ปฏิเสธนะคะ
ว่าไม่ได้กระทำอนาจารย์ลูกสาวตัวเอง

รับแค่ว่าเสพยาบ้าจริง
แล้วตำรวจก็ตรวจปัสสาวะแล้วก็ปัสสาวะม่วง
เมืองต้นก็เลยแจ้งข้อหาเสพยาเสพติดกับนายเอกชัยไปก่อนข้อหาหนึ่ง
ตำรวจสพรัฐนาธิเบศบอกว่าข้อหากระทำอนาจารย์
ล่วงละเมิดทางเพศลูกสาวเนี่ยค่ะตอนนี้ยังแจ้งข้อหาไม่ได้
เพราะว่าต้องรอผลการตรวจร่างกายของลูกสาวทั้งสองคนก่อน
ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลแล้วก็ต้องประสานทางสหวิชาชีพ
ร่วมสอบปากคำเด็กด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราว่า
เด็กผู้หญิงทั้งสองคนลูกสาวทั้งคู่อะค่ะ
ทั้งสิบสามขวบสิบขวบเนี่ยอาการหนักพอสมควร
คือนอกจากตัวคุณยายแล้วเนี่ยเด็กไม่คุยกับใครเลยนะ
คือเด็กสนิทกับยาย เด็กบอกว่าขอกลับไปอยู่กับยายได้ไหม ค่ะ
คือเจ้าหน้าที่จะให้อยู่ในความคุ้มครองความดูแลของเจ้าหน้าที่

เจ้าหน้าที่ก็เลยส่งตัวให้น้องไปอยู่กับคุณยายเรียบร้อยแล้ว
ส่วนผลการตรวจร่างกายต้องรอสิบห้าวันนะคะ
ถ้าเกิดผลการตรวจร่างกายของน้องทั้งคู่พบว่ามีการถูกล่วงละเมิดทางเพศจริง
ตัวพ่อก็จะถูกแจ้งข้อหาเพิ่ม
แล้วทีนี้คนที่เป็นห่วงก็คือเมื่อวานเราเล่าไป
ว่ายังมีลูกสาวบางคนที่เป็นลูกสาวแท้อยู่กับพ่อ
คนด้วยกันโอ้เนี่ยไม่รู้เลยว่าลูกสาวสองคนนั้นเนี่ย

คดีที่คุณผู้ชมส่งคอมเมนต์ส่งไลน์มาเยอะมากนะคะ
บอกว่าต่อให้ไม่ใช่ยายที่เลี้ยงมาฟังแล้วใจสลายเหมือนกัน

อยากให้ลาออกจากการเป็นพ่อไปเลย

ไม่นับว่าเป็นพ่อแล้วล่ะถ้าเกิดมาก่อเหตุแบบนี้นะคะ